เรื่องนี้กันหน่อยค่ะเกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงเรียนสอนอันกุรอ่านนะคะ
ที่จังหวัดปัตตานีแล้วทำให้อุปกรณ์การเรียนเสียหายทั้งหมดเลย
เด็กนะสามสิบกว่าคนตอนนี้ไม่มีที่เรียนเลย
อยากให้ผู้ใจบุญเนี่ยช่วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตามกันในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วย ทีนี้ไฟดับครับไฟดับผมก็เลยไปขึ้นดู อ๋อมีไฟครับ
ผมก็เลยเอาน้ำมาฉีดแล้วก็ไม่ทัน
รู้สึกไม่สบายไม่สบายใจครับ
พอดีเด็กมาเรียนด้วยที่บ้าน กังวลมาก
ยังไม่รู้ว่าเด็ก เด็กๆจะได้เรียนวันไหน
เปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านพักแห่งหนึ่งในชุมชนบือติงฮายีแม
ตำบลสบารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
ทำให้บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นไฟไหม้วอดทั้งหลัง
สินเงินทองรวมไปถึงเสื้อผ้าเครื่องใช้ต่าง
ไม่สามารถขนย้ายหนีออกมาได้แม้แต่ชิ้นเดียว
บ้านหลังนี้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานของเด็กในชุมชนกว่า สามสิบ คน
แต่โชคดีขณะที่เกิดเหตุเด็กนักเรียนกลับบ้านหมดแล้ว
นายอัลฟานอาแวร์ลูกชายเจ้าของบ้านเล่าว่า
ตอนนี้กังวลมากเพราะไม่รู้ว่าเด็กจะได้กลับมาเรียนตอนไหน
หนังสือเรียนเครื่องใช้ไฟฟ้าและของใช้ต่างได้รับความเสียหายทั้งหมด
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือและเร่งซ่อมแซม
เด็กในชุมชนจะได้กลับมามีที่เรียนอีกครั้ง
เสียหายหมดเลยกังวลมาก
ยังไม่รู้ว่าเด็กเด็กจะได้เรียนวันไหน
อยากให้ช่วยเหลือสร้างบ้านแบบนี้ ให้

แล้วหลังจากนี้คือเด็กจะเรียนที่ไหน ก็

เบื้องต้นชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาช่วยเหลือ
นำข้าวสารอาหารแห้งมาให้
ส่วนครอบครัวเจ้าของบ้านทั้งห้าคน

ส่วนท่านใดที่อยากช่วยเหลือให้เด็ก
กลับมามีที่เรียนอีกครั้ง